คุณผู้ชมไปดูเหตุที่สลดใจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ในจังหวัดชนบุรีวาเลนไทยเลือด
ผัวคว้ากันไกลแทงเมียค่ะ

มีคดีที่ผัวเนี่ยมีอาการหึงโหด
คว้ากันไกลแทงเมียเพราะว่าจับได้
ว่าเมียคุยกับชายคนอื่น
แล้วผัวเนี่ยอ้างว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่จับได้
เคยจับได้มา สองถึงสาม ครั้งด้วยกัน
และท้ายที่สุดก่อนวันวาเลนไทยสิบสามกุมภา
ดันจับได้ว่าเมียไปคุยกับผู้ชายคนเดิม
สุดท้ายผัวทนไม่ไหวอะค่ะ

แล้วก็พลั้งพลาดแทงเมียจนบาดเจ็บนะคะ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ล่วงเข้าวันวาเลนไทย
ตำรวจสพเมืองพัทยารุดไปตรวจสอบเหตุคนถูกแทง

สำนักงานกรมที่ดินตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่นั่นพบร่างนางสาวมณีขวัญอุติวัยสามสิบเจ็ดปี
ถูกแทงด้วยกันไกลเข้าที่หูขวา
เลือดไหลอาบจึงประสานกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายธีรพงศ์ชมนาวังวัยสามสิบแปดปีเป็นสามีคนเจ็บ
หลังก่อเหตุยืนรอมอบตัวพร้อมกันไก่
ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้
มณีขวัญเล่าว่าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่อพาร์ทเมนต์เกิดเหตุ
คบหากับนายธีรพงศ์มาสิบปี
สาเหตุที่ถูกแทงเพราะสามีจับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์กับชายอื่น
จนต้องหนีตายขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ด้านนายธีรพงศ์ให้การบอกแค้นใจ
เคยถูกเมียปันใจให้ชายอื่นและจับได้แล้ว สองถึงสาม ครั้ง
แต่เพราะรักจึงยกโทษและให้อภัย
กระทั่งครั้งนี้ใกล้วันวาเลนไทย
แอบเห็นเมียคุยโทรศัพท์กับชายคนเดิมที่เคยจับได้
จึงคว้ากันไกลขู่จนเกิดพลาด

ถามเขาเลยถามเขาหน่อยถามเขาหน่อย

คุยคุยคุยได้ไม่เป็นไร อืม ไม่คุยหรอกเดี๋ยวผู้หญิงเขาเสียหาย ไม่คุยกับเขาเลย เห็นว่าเขาเขาคุยกับแอบคุยกับผู้ชายเหรอ อ่า พี่โกรธเลยใช่ไหม นั่นแหละ ไม่ได้แอบคุยหรอก
โกรธดิแต่ผมให้อภัยเขาไปแล้วนะ ขอเคยจับได้แล้วรอบหนึ่ง กี่รอบ คนเดิมปะคน แล้ว สองสามรอบแล้ว
ควบคุมตัวธีรพงศ์ไปสอบสวนที่โรงพัก
งานนี้มณีขวัญเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับสามี

คบหากันมาหลายปีจนมีลูกด้วยกัน
ที่ผ่านมาโดนนายธีรพงศ์ทุบตีบ่อยครั้ง
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ถูกซ้อมจนตาเขียว
ต้องหนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่กรุงเทพ
พอกลับมาก็ถูกสามีแทงแขนเลยต้องแยกกันอยู่หนึ่งเดือน
แต่งานนี้ต้องขอเลิกเด็ดขาด

ขืนอยู่ด้วยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
วาเลนไทยปีนี้หลายคู่คงรักสมหวัง
แต่อีกหลายคู่ความรักอาจพัง
เพราะพิษรักแรงหึง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน